หนึ่งในทหารของพระราชาที่ได้มีโอกาสเข้ามา
บริหารประเทศในตำแหน่งของรองนายกรัฐมนตรี
ก็คือพลอากาศเอกประจินจันตองนะคะ

ก็ได้น้อมนำพระราชดำรัฐเรื่องความเพียร
พร้อมด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
เพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งโดยส่วนตัวแล้วก็โด

พร้อมทั้งน้อมนำมาใช้ในการทำงานควบคู่กับการดำเนินชีวิตประจำวัน การจะทำการสิ่งใดนั้นเนี่ยต้องอาศัยความเพียร
แล้วก็สิ่งที่ท่านได้พระนิพนธ์ในเรื่องของพระมหาชนกนั้นก็เป็นหนังสือที่สอนให้คนเนี่ยมีความเพียร
ถึงแม้ว่าจะยังไม่เห็นฝั่งแต่ก็ต้องพยายามที่จะว่าย ไปสู่ฝั่งให้จงได้
ความเพียรตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย ได้เกิดกำลังใจ
ทำให้เราเกิดมีความมุ่งมั่นในการที่ทำงานตามที่ ได้รับมอบภารกิจ
จากความเพียรแล้วยังได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ใช้ในการบริหารประเทศควบคู่ไปด้วย
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลกับทุกภาคส่วน
เศรษฐกิจพอเพียงที่ท่านได้ทรงพระราชทานไว้เนี่ยเปรียบเสมือนที่ท่านได้ตรัสไว้
เปรียบเสมือน เสาหลัก นะครับ ของชีวิต เปรียบเสมือนเสาหลัก ของ ประเทศชาติ
นั่นหมายความว่าเสาหลักตัวนี้ ก็ไม่ต่างกับเสาเข็ม
ที่จะเป็น ตัวรองรับ ตัวบ้านตัวอาคารให้ตั้งอยู่ได้
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจอันสูงสุดของพลอากาศเอกประจิน
ก็คือการได้รับพระราชทานกระบี่และปริญญบัตรจากพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในฐานะนักเรียนในเรืออากาศรุ่นที่ ยี่สิบ
แม้จะผ่านมาร่วม สี่สิบ ปี แต่ก็ยังระลึกอยู่เสมอ
พร้อมกับตั้งใจแน่วแน่ในการทำหน้าที่ในฐานะทหารของพระราชา
โดยเชื่อมั่นว่าแม้ไม่มีพระองค์แล้วแต่พระราชดำรัสของพระองค์
ยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของชาวไทยตลอดกาล
ทสถิตในดวงใจหรือว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทำไว้เนี่ย
จะอยู่ในใจของพวกเราไปตราบนานแสนนาน
มั่นใจว่าสิ่งที่ท่านได้ทรงพระราชทานไว้ตลอด เจ็ดสิบ ปีของราชนั้น
จะอยู่ในใจของ คนทุกคน แล้วก็จะสืบสานกันต่อไปชั่วลูกชั่วหลานครับ
และทุกครั้งที่มีเรื่องไม่สบายใจหรือต้องเผชิญกับพยานอันตรายเบื้องหน้า
พลอากาศเอกประจินจะคล้องสร้อยคอที่มีเหรียญของในหลวง
รัชกาลที่ เก้า ติดตัวไว้ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยเสมอ
ตอนนั้นก็จะคล้องพระกับเหรียญช่วงเป็นศิษย์การบิน
ทิ้งระเบิดบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ก็ยังไม่ซีเรียสเท่าไหร่
ช่วงนั้นก็ไปทิ้งระเบิดที่ชายแดน
ช่วงนั้นก็จะเป็นเหรียญแบบนี้
ส่วนเหรียญธนบัตรเข็มกลัดและหนังสือบางชิ้น
ได้รับพระราชทานจากพระหัสของพระองค์

เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าอันทรงคุณค่า
ที่พลอากาศเอกประจินเก็บรักษามาเป็นอย่างดี
เพื่อไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน
ระลึกถึงพระราชกรณียกิจ

ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า สืบต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป